กล่องปิดที่นำมาตกแต่งปักลวดลาย มักมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยม
ดังนั้นลวดลายที่ช่างออกแบบและตกแต่งจึงต้องมีความสอดคล้องสวยงามตามลักษณะของกล่อง
ช่างแต่ละคนก็จะมีวิธีประดับตกแต่งให้สวยงามแตกต่างกัน เช่น ประดับเป็นลวดลายสิงห์
ส่วนใหญ่ลวดลายที่ช่างนำมาตกแต่งมักจะออกแบบให้เป็นลวดลายที่ประดับตามมุมทั้งสี่ของกล่อง
โดยลวดลายแบบดั้งเดิมจะวางลายเป็นตัวกระจังและตกแต่งให้อ่อนช้อยงดงามด้วยลายดอกพุตาน